ย้อนกลับไป แปด พฤศจิกายน วันนั้นสงสัยกันทั้งประเทศ อ่า
ยิงไม่ยิง อะตำรวจบอกมีการยิงกัน ค่ะ

แต่คุณผู้ชมฟังข้อมูลนี้ดีนะครับ
เป็นข้อมูลลับที่ถูกเปิดเผยว่า
วันนั้นหลังการยิงปะทะกัน
เสียแป้งถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแล้ว
และได้นำตัวไปที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งแล้ว
แต่ปรากฏว่าไม่รู้อีท่าไหนทำให้เสียแป้ง
หนีไปได้อีกครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากคลิปเสียแป้งนาโนตนี่ออกมาเปิดเผยลงจากเทือกเขาบรรทัศน์
มายืนยันว่าเขาปลอดภัยดีอะไรพวกนี้นะ

ท่านเรวัตกลิ่นเกษรมือปราบมาวิเคราะห์

หนีไปตั้งแต่วันที่ปะทะกันนะครับ
ที่เขาต้องหนีเพราะว่าต้องการทวงความยุติธรรมในคดีที่ถูกตัดสินเนี่ยนะครับ

ทั้งที่คนทำตั้งเยอะทำไมเขาติดคนเดียวอะ
ย้ำว่าใครที่ได้รับเงิน
บอกว่าจะไปเป่าคดีให้เป่าคดีคืออะไรเบิร์ต
เป่าคดีคือจะไปช่วยล้มคดี
ไปช่วยทำให้ผิดเป็นถูก
จะให้ทำให้ผิดมากเป็นผิดน้อย

ของไทยรัฐออนไลน์คุณผู้ชมฝากติดตามรายการนี้ด้วย
เสียแป้งเนี่ยนะครับหลุดจากการไล่ล่าของตำรวจ
ตั้งแต่วันปะทะแล้วแปดพฤศจิกายนน่ะ
นะแต่ใช้วิธีไหนเส้นทางไหนไม่รู้
ต้องไปตรวจสอบเอานี่คือท่านเรวัตวิเคราะห์
ท่านยังมองว่าเสียแป้งเนี่ยที่เอาตัวรอดได้เนี่ย
ก็เคยเป็นทหารพรานไงถูกฝึกบ้างแล้วก็ชำนาญพื้นที่
นะครับคือถ้าหากจะใช้
เส้นทางไอ้ที่หนีป่าอะไรเนี่ยเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ย
นะเขาทำได้อะไรที่ยังไม่มอบตัว
แค้น ที่ยังไม่มอบตัวเพราะแค้นอยู่
เดี๋ยวถ้าล้างแค้นสำเร็จอาจจะมอบตัวก็ได้ฟังเสียง

ว่าฟังแล้วก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจ ตะขิดตะขวงใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าข้อมูลลับที่ทีมข่าวได้มาปรากฏว่า เสียแป้งเนี่ยนะคุณผู้ชมครับถูกคุมตัวแล้ว ไอ้ที่เขาบอกปะทะกันยิงป้งปังป้งปังป้งปังกันวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
แป้งเนี่ยถูกคุมตัวไปที่ควนหินกอง พื้นที่ใกล้จุดปะทะดอม อ๋อ เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าข้อมูลต่างจากตอนแรก
ที่เรารายงานเลยนะที่บอกว่ายิงปะทะแล้วเสียแป้งหนีไป คนละเรื่อง

คนละเรื่อง หนีไปทางควนหินกอง
อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านตระ
แล้วมีคนใกล้ชิดของเสียแป้งไปร่วมสังเกตการณ์
เพื่อยืนยันความปลอดภัยและไม่มีการวิสามัน
หลังจากนั้นเสียแป้งและคนใกล้ชิด
ถูกพาตัวไปที่เซฟเฮาส์ในจังหวัดพัทลุงไม่อะไรอย่างนั้น

ถูกพาตัวไปที่เซฟเฮาส์ที่จังหวัด พัทธลุง เละ

ส่วนการหนีออกนอกพื้นที่เสียแป้ง
มันเกิดขึ้นสองวันหลังจากนั้น

คุยอะไรกัน สองสามวันหลังจากนั้นคือช่วง สิบสองถึง สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน

ดังนั้นหากเสียแป้งและคนใกล้ชิดถูกนำตัวไปอยู่ที่เซฟเฮาส์หลังการปะทะ

เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดที่อยู่ในสถานการณ์ตั้งแต่วันปะทะจนถึงวันหนีเนี่ย
ใครยุ่ง ใคร ปล่อย ใครช่วย ต้องมีคนรับผิดชอบครับคุณผู้ชมต้องมีคนรับผิดชอบครับโ หยเออโห
ทำให้นึกถึงข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่กี่วันนี้
ไอ้เรื่องหนอนบ่อนไส้เกลือเป็นนอน
มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยพาเสียแป้งหนีคุณผู้ชมพอข่าวมันออกมาแบบนี้คลิปเสียแป้งที่โผล่มาเมื่อวาน
น้ำแข็งเชื่อเมื่อคืนนี้ไม่มีตำรวจนายไหนนอนหลับหรอกถูกไหมโดยเฉพาะผบตร.
แล้วตอนนี้เนี่ยผบตรต้องสั่งสอบทุกมิติเลยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งจ่อจะออกหมายจับแล้วนะสำหรับตำรวจที่ให้การช่วยเหลือเสียแป้งเนี่ยนะคะ นี่ต้องถามบิ๊กต่อแล้ว
ไปถามเลยค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีคลิป ของเสียแป้งออก มาแล้วปั๊บเนี่ย โอ้โ ห อันนี้ เป็นหน้าที่ แต่วิธี การว่าพี่กำลังทำถึง ไหนแล้ว
ทางพบตรบิ๊กต่อบอกว่าตอนนี้ยังต้องตรวจสอบความชัดเจนนะ
ห่วงเวลาที่เสียแป้งหลบหนีลงจากเขา
แต่คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกรอบ
กรอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาที่ผ่านมา

คือเขาบอกว่ามีคนใช้ยานพาหนะในการช่วยเหลือ
แล้วก็ถอนกำลังเจ้าหน้าที่บางส่วน
แต่ยังคงด่านสกัดไว้
เพื่อตรวจสอบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย

เชื่อว่ามีบุคคลที่สามเป็นคนถ่ายให้
ซึ่งอาจจะเป็นข้าราชการตำรวจ
ในจังหวัดพัทธลุง
นะ เออ แล้วตอนนี้ คือเขาบอ กว่าอยู่ระหว่างการ เตรียมออกหมายจับพี่น้องเล่ว่าความ จะทำยังไงอาย การบอย
พร้อมเจ้าของ รถยนต์ที่พาหนีอะไรอย่างนั้น
พร้อมเตรียมเรียกสอบผู้ที่ได้รับคลิปคนแรกด้วย

เห็นบอกว่าเป็นสื่อท้องถิ่นใช่ไหม
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอะไรนะเสียแป้งอะ
เสียแป้งหลบหนีจากตำรวจที่คุมตัวไว้ในเซฟเฮาส์หลังจากเหตุปะทะ
เรื่องนี้ค่ะถามผบตรพบตรบอกเลย
บอกว่าการหลบหนีไปได้ของเสียแป้ง
ต้องไปไล่สอบย้อนหลังไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของสถานการณ์ทั้งหมดนะ
แล้วก็ตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกมิติทุกสถานการณ์
เจ้าหน้าที่ประชาชนคนใกล้ชิดผู้ต้องหาพลเรือน
ต้องตรวจสอบให้หมดไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วตำรวจค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วที่ลาดตระเวนปูพรมค้นหาบนเทือกเขาบรรทัดแล้วเอายังไง
คุณผู้ชมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งถอนเลยนะ
สั่งถอนกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็เชิงเขาด้วยครับ
โดยพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ครับ
ผู้ช่วยผบตรเดินทางไปประชุมที่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ
ส่วนหน้าริมอ่างเก็บน้ำคลองขาวหัวช้างครับ แล้วก็มีคำสั่งถอนเลยครับ
กำลังที่ถอนลงมามีทั้งตำรวจชุดซิงก้าแดนไทยห้าสี่และนเรศวรหกหนึ่งครับ
รวมทั้งกำลังตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวเชิงเขาคุณผู้ชม เก้า จุด
ส่วนกำลังตำรวจจากพื้นที่จังหวัดพัทลุงและสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ริมตำหนก ริมน้ำตกท่าช้าง
น้ำตกหม่อมจุ้ยตำบลตะโหมด อันนั้นอะให้คงกำลังไว้ก่อนครับ
รวมไปถึงจุดตรวจจุดสกัดอื่นๆด้วยแล้วก็ให้ประสานพรานป่าจำนวนหนึ่ง
รวมกับกำลังตำรวจทั้งหมดเดินหน้าปูพรมไล่ล่านักโทษแป้ง
แต่ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยมันมีฝนตกหนักในพื้นที่คุณผู้ชม ค่ะ
ท้องฟ้านี่มันก็มืดครึ้มเลยนะอึมครึมเลยหมอกลงจัดใช่ล่ะ
เฮลิคอปเตอร์เข้าไปสนับสนุนปฏิบัติการไม่ได้ครับ
พลตำรวจโทอิทธิพลก็เลยสั่งให้หยุดปฏิบัติการไล่ล่าออกไปก่อน
จนกว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยมันจะเอื้ออำนวย
ส่วนที่อุทยานน้ำตกตนเต๊ะอำเภอปะเหลียนที่ตรัง
ตำรวจที่อยู่บริเวณขนำของนายพริก
จำได้ไหมคุณผู้ชมพรานพริกที่อยู่กับนักโทษแป้ง

แล้วก็ปรับรูปแบบยุทธวิธีในการไล่ล่า
จากเดิมที่มีตำรวจค้างคืนประจำอยู่ที่ขนำของนายจง
ขนำของนายพริกและบริเวณสหกรณ์บ้านตระ

ไม่มีตำรวจค้างคืนอยู่ตามจุดเดิมแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นการเดินลาดตระเวนแทน
ซึ่งจะลาดตระเวนแบบค้างคืนหรือไปกลับอันนี้
แล้วแต่ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
และเป้าหมายในการลาดตระเวนนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วก็คลิปของนักโทษแป้งที่เปิดเผยมาเมื่อวานนี้
สิ่งที่ยังไม่รู้คือถ่ายที่ไหนและถ่ายเมื่อไหร่

คือนอกจากจะ ตามตัวเสียแป้ง แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ Cũng định lên.
ต้องตามตัวคนที่ช่วย
คนที่อำนวยความสะดวกให้เสียแป้งได้หนี
คนเขาตามดูทั้งประเทศนะครับ ค่ะ